ท่านผู้ชมครับเหตุแห่งความรักความหึงหวงการง้อขอคืนดี
แล้วฝ่ายผู้หญิงเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
นี่ไปยิงเขาตายอีกแล้วโอ้โหนะผู้ที่เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบเจ็ดนะฮะ
น้องยังมีอนาคตอีกยาวไกลต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยคือน้องเขาขอเลิกแล้วมาตามง้อขอคืนดีไม่ได้
ยิงเขาตายเลยนะฮะคุณยายเนี่ยตอนที่เห็นหลานสาวถูกยิงเสียชีวิตนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมพรเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลยครับ
คุณยายนะฮะคุณยายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนนั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เองครับ
คุณยายชื่อยายเนียบนะฮะนางเนียบเมืองงามอายุหกสิบเจ็ดปี
ส่วนหลานสาวอายุสิบเจ็ดนะฮะชื่อน้องอาย
เรียนอยู่ชั้นมห้าโรงเรียนในพื้นที่นะครับที่ชุมพรนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ที่โรงจอดรถของบ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเก้าโมงเช้าวันนี้ค่ะจุดตรงเนี้ยฮะ
จะมีจักรยานยนต์อยู่นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ คนที่ก่อเหตุคือ
อดีตแฟนนุ่มของน้องอายนะครับชื่อนายอนันตพงศ์
พรมพลึกนะเพิ่งเลิกกันไปได้สักเดือนนึง
นี่ฮะ กลับมาง้อขอคืนดี
เขาไม่คืนดีด้วยนะฮะผู้ชายเสื้อสีเขียวคนนี้นะครับ
คนก่อเหตุนายนันทพงศ์เนี่ย
ยิงเขาตายเลยน้องอายก็
เสื้อสีดำนี่นะครับน้องเพิ่งอายุสิบเจ็ดนะครับ
คุณผู้ชมครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
อยู่ติดถนนนะฮะถนนสายปากแพรกบ้านหนองพรม
มีโรงจอดรถอยู่ติดกับตัวบ้าน
ตรงจุดนี้นี่แหละที่น้องอายถูกยิงเสียชีวิต
น้องอายสภาพศพนะครับ
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ของตัวเองนะฮะ

กุญแจยังเสียบคารถนะฮะ
รถนี่ล้มไปพิงอยู่กับจักรยานยนต์อยู่อีกคันนึงนะฮะ

ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยกระสุนเข้าไปสี่นัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องอายชื่อจริงชื่อนางสาวนัทถาพรนะครับ

กระสุนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นปืนจุดสามแปดนะครับ

แขนขวาอีกสองนัดรวมสี่นัดนะครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่อีกห้าปลอก มีกระเป๋าผ้าแบบหิ้วนะใบเล็กๆตกอยู่อีกหนึ่ง
ครับ จากการรวบรวมหลักฐานการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุคือคุณยายของน้องเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
น้องอายเนี่ยกำลังจะขี่จักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่โรงจอดรถข้างบ้านเนี่ยคันสีเขียวอะ
จะเอาการบ้านของน้องสาวคนเล็กไปให้แม่ที่ที่ทำงาน ค่ะ
เดี๋ยวแม่เนี่ยจะต้องเอาไปให้คุณครูที่โรงเรียนนะฮะ
ระหว่างนั้นนายอนันตพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะครับ
จอดอยู่ที่สวนปาล์มน้ำมันห่างจากบ้านสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คือมาดักซุ่มรอน้องอายอยู่
พอเห็นน้องอายเนี่ยออกมาจากบ้าน
กำลังจะมาเอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่ข้างบ้าน

ลักษณะก็คือไปคุยด้วยพยายามจะง้อขอคืนดี

น้องอายก็สักพักหนึ่งพอคุยแล้วอาจจะไม่ยอมคืนดีด้วย

น้องอายก็เลยส่งเสียงร้องโวยวายนะครับ
เพื่อเรียกยายให้ช่วยเหลือ
แล้วทำท่าจะวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน ค่ะ
อยู่ดีนายนันทพงศ์ชักปืนที่พกติดตัวมาด้วย

แล้วยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าสี่นัดนะครับ
ส่วนคุณยายเนี่ยคุณยายของน้องอายกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่นะฮะ
อยู่ที่บ้านได้ยินเสียงปืนตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
นี่ฮะจากเย็บผ้าคุณยายบอกว่าต้องวิ่งไปหาที่หลบก่อน
กลัวจะถูกตามมายิงปิดปาก
โชคดีที่คนร้ายเนี่ยมันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

น้องอายนั้นว้ายว้ายว้ายสินเสียง

ตอนตอนนั้นยายเห็นเห็นไหมครับ

เป็นแฟนกันนั่นแหละแต่น้องไอ้มันบอกว่ามันเหลือแล้ว ได้ยินสองนัดแต่ฉันวิ่งก่อนถ้าไม่วิ่งมันก็จะยิงกัน
ไปหาญาติของน้องอายนะฮะชื่อว่าน้องวินอายุสิบแปดนะครับ
อนันตพงศ์เนี่ยแชทไปบอก บอกว่าเนี่ยก่อเหตุยิงอายแล้วนะ
เพราะต้องการจะเคลียร์คือที่ไปเนี่ยต้องการไปเคลียร์
แล้วก็ถามอายว่าทำไมถึงบอกเลิกเขาแต่ว่านายนรพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า
น้องอายเนี่ยไม่ยอมคืนดีด้วย แล้วเห็นว่าอายเนี่ยร้องตะโกนส่งเสียงดัง
ก็เลยตกใจ นี่ฮะ ย่าของน้องอายเขามีแชทเนี่ยฮะ ค่ะ
ตกใจแล้วทำยังไงก็เอาปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเขาตาย โอ้โห
เนี่ยแถมยังส่งข้อความบอกญาติเขานะลักษณะบอกว่า
ก็แค่อยากไปคุยดีอายไม่น่าตะโกนเรียกยายเลย
ไม่งั้นคงไม่ตายโอ้โหดูฮะ
แต่ประโยคสุดท้ายนะตามหน้าจอนะคะเห็นไหม
ญาติบอกว่านี่คือรักเหรอเห็นไหมประโยคท้ายเมื่อสักครู่เนี่ย
ญาติถามเลยอะว่านี่คือรักเหรอไปทำเขาแบบเนี้ย
แค่จะไปคุยเห็นไหมนี่ไม่ใช่ความรักแล้วนะฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะก่อเหตุแล้วเนี่ย ยังส่ง ข้อความเนี่ย
ไปคุยกับญาติของผู้ตายเนี่ยลักษณะบอกว่าเนี่ย
จะไปเคลียร์จะไปคุย ไม่น่าส่งเสียงดังเลย
งั้นคงไม่ตายญาติเขาบอกพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
มาบอกครับว่าเขายอมรับผิดที่ทำนะครับ เขาเขาตกใจ ครับเขาตกใจครับ ที่ ที่ว่าน้องไอ้เขาร้องครับเพราะว่าเขาจะมาคุยกันมาเคลียร์ดีๆนะครับ

แบบน้องไอ้ที่น้องไอ้ล้าวคือ
คนใช้มันถูกตีได้อยู่แล้วนะครับ

พร้อมกับจักรยานยนต์ที่ขี่ไปในวันเกิดเหตุด้วย

มียายนะเป็นยายของตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย

ผู้ต้องหาอ้างว่าโยนทิ้งคลองไปแล้วนะครับ

ส่วนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนี่จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุวันที่ขี่ไปก็แจ้งข้อหาแน่นอนแล้วฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากพยานหลักฐานเนี่ยมีชัดเจนหมด ยายของ
บอกว่าปกติหลานชายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านไปทำงานอยู่กับเพื่อน
บอกว่าไปยิงแฟนสาวมาไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะไปฆ่าตัวตาย อ่าแต่ตำรวจเนี่ย โอ้โห
ตามไปจับกลุ่มตัวไว้ได้ก่อนครับ
โอ้โหแล้วยิงเข้าไปสี่นัด คือความรักลักษณะแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะไม่ใช่แล้ว นะคะ
แล้วก็ไปอ้างกับญาติว่ารักมากเกินไปพลาดไปแล้วโอ้โหมันไม่ใช่เลยค่ะ